ที่นี่เนี่ยเป็นปฏิมากรรมนะคะที่อยู่กลางสี่แยกบ้านควนนะคะ
ที่นี่นะคะก็เป็นแหล่งพักผ่อนยามเย็น
ให้ไปเซลฟี่กันสนุกสนานเลยค่ะ

เขาก็เพลิดเพลินกับการไปขี่หลังต่อเต่าหลังตุงเนี่ยนะคะ
เป็นปฏิมากรรมสวนสาธารณะขนาดเล็ก
บริเวณสี่แยกบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
บนถนนสาย สี่ศูนย์สี่ ตรังปะเหลียน
ลักษณะภายนอกของสวนสาธารณะแห่งนี้ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กชายเด็กหญิง
ขี่รถจักรยานโดดเด่นอยู่บนสะพานเห็นใช่ไหมคะ

แล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะถือทงสังเกตดี
เป็นทงห้าจังหวัดในกลุ่มอันดามัน
ก็คือระนองภูเก็ตพังงากระบีและตรัง
และจะมีการบอกระยะทางจากสี่แยกบ้านควรไปจังหวัดต่างด้วย

ใช่อย่างเช่นระนอง สี่ร้อยสี่ กิโลเมตร

แล้วก็เข้าตัวเมืองตรังสี่กิโลเมตรครึ่ง
เป็นเหมือนจุดที่เอาไว้ถ่ายรูปเล่นได้

ส่วนสะพานด้านล่างเนี่ยนะคะจะมีอุโมงภายในเป็นทะเล
มีสัตว์น้ำอย่างเต่าสองตัวเรือหนึ่งลำพยูนสองตัว
แล้วก็มีปลานีโม่สามตัวแล้วก็มีปลาการังด้วยเนี่ยนะคะ

ใช่ เล่าให้ฟังเป็นภาพรวมไปนะคะ
ขนาดใหญ่ห้าคันความสูง สองถึงสาม เมตรเลยนะ

แต่ก็ไม่ยากเกินความพยายามสองคนนี้ก็ขึ้นไปเซลฟี่กันได้ ค่ะ
แต่ สองถึงสาม เมตรก็สูงต้องระวังเหมือนกันนะ
ค่ะก็เป็นการบ่งบอกว่าเป็นการเดินทางด้วยจักรยานในอดีต
ยานพาหนะที่สำคัญและทันสมัยที่สุดก็คือจักรยานนี่แหละ
และทั้งหมดถูกก่อสร้างด้วยคอนกรีตและเหล็ก
นอกจากนั้นตกแต่งภายนอกด้วยสนามย่าแล้วก็ดอกไม้
เป็นแหล่งพักผ่อนที่ถูกใจทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ
ก็พาลูกหลานมาวิ่งเล่นกันยามเย็นค่ะ
บรรยากาศเรียกว่าสบายเลยล่ะ
เปิดให้นักท่องเที่ยวให้ทุกคนไปถ่ายภาพเซลฟี่กันได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ
ไปช่วงเช้าหรือไปช่วงเย็นนี่มันก็ร่มรื่นดี
แต่ถ้าไปช่วงเที่ยงบ่ายร้อนครับ